ร้องได้ให้ล้าน

สนับสนุนโดยรุ่นใหม่

เข้มข้นเหลือเกิน

เพลงเก่านะครับเพลงนี้ตั้งแต่ปี
พันห้าร้อยยี่สิบสอง ปีนี้ สาม สามสิบหก ปีเกิดดิฉันพอดีเลยค่ะ สิบหกปี

ฉันธนาที่รักครับของคุณรักชาติสิริชัยนะครับ
เพลงนี้เป็นเพลงดังครับประเทศเลยนะครับ
ของคุณรักชาติเป็นผลงานการแต่งของคุณสุชาติ
เทียนทองเขียนเพลงมาให้นะครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่แปดแล้วก็เป็นเพลงที่ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานนะครับ
เพลงนิยมสูงสุดประจำปี๒๕๕๙
และได้รับรางวัลกึ่งสัตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยในปี สองพันห้า
แสดงว่าดังมาสิบปีอะ
เด็กรุ่นนี้ก็ยังรู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะว่า
ทำให้คนเนี่ยเรียกสาวโรงงานว่าฉันทนามาจนทุกวันนี้

แล้ววันนี้ฉันธนาที่รักก็ทำให้คุณโทนี่นะคะ

ตอนนี้เนี่ยทำเป็นหล่อเชียร์

จะช็อกตายโอ้ยบอกสักทีบอกสักที

ตอนนี้มาถึงเพลงที่หก

เพลงที่หกนี้นะครับถ้าร้องผ่าน
รับหกหมื่นบาทกันแล้วนะครับคุณโทนี่
อ่า

ทั้งหกท่านอย่าลืมนะครับใช้สิทธิ์รอเสียบ
ถ้าทราบคิดว่าร้องได้กดปุ่มไฟเลยนะครับ
เอาละครับคุณโทนี่มาฟังอินโทรเพลงที่หก
มูลค่าหกหมื่นบาทกันก่อนนะครับ
อินโทรเพลงที่หก เพลงมาเลยครับ
โอ้ยอินโทรเพลงนี้คุ้นมาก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

เขาให้โอกาสคุณโทนี่เต็มที่
คุณโทนี่หลังจากนึกเนื้อแล้วเป็นไงครับ

ก็หลายเพลงที่คุณผ่านมาคุณก็อย่างนี้แหละคุณก็ไม่เคยร้องคุณได้ยินนักร้องที่ที่เดียวกันร้องใช่ไหม

สำหรับเพลงที่หกมูลค่าหกหมื่นบาทครับคุณโทนี่
ตอบผมมาครับว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

แต่ไม่ได้ร้องไม่เคยร้อง

เล่นเล่นเล่นเล่น

ดีใจมากที่คุณโทนี่ตัดสินใจที่จะเล่น
ทั้งหกแผ่นป้ายยังไม่ได้ถูกเลือกเลยนะครับ
คุณโทนี่จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เสียงตอบแบบหนักแน่นและจริงจัง

เป็นคนลิขิตชีวิตของเราเองเราเลือกเองเลือกที่จะเล่นเองไม่ใช้เองนะครับ
เปิดแอปไว้รอได้เลยคำถามจะขึ้นมาแล้ว
คุณโทนี่ แม่เพลงที่หก
เลือกเล่นแล้วไม่ใช้ตัวช่วยแสดงว่ามั่นใจมาก
เป็นเพลงของผู้หญิงก็จริงแต่เราร้องได้สบายอยู่แล้ว

เจ้าเกิดมาเจ้าก็ไม่มีอะไรมาเลย
เจ้าจะกลับมือเปล่าก็ไม่เป็นไรเพราะแท็กซี่รอท่านอยู่

ตอนเจ้าเกิดมาเจ้าก็มามือเปล่า

เจ้ากลับมือเปล่าก็ไม่เห็นเป็นไร
เอาละ

มาดูกันครับ ต้องซิงซังนะคะต้องซิงซังนะคะ
เพลงที่หกนะครับมูลค่า
หกหมื่นบาทแล้วนะครับ

ขอโชคดีครับ ขอกำลังใจด้วยครับ อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้ามา เบื่อ
ต้องทนทำนา จึงจากมาไม่สนใจ ใครจะเตือนเหมือนทำยั่วยั่ว ตามัว

เห็นใคร สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟ
สว่างแต่หนทางยังมืดมัว
เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน
เจอที่ไรเห็นมีแต่แกล้ง เสียดแทงหรือไทยเราเหลือทน
ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง
แต่ว่าตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์ผู้หญิงที่มาจุติบนโลกใบนี้
เวอร์ชันที่ต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องเป็น original ด้วยตัวของคุณเองด้วยเพลงนี้
แต่จะถูกหรือผิดไม่รู้แต่เพราะมาก

ผิด ตรงไหนฮะตรงไหนคิดที่คิดว่าผิดทั้งท่อนเลยหรือว่าเป็นคำ หรือผิดตั้งแต่มา ผิด
การนี้แล้ว ผิดตั้งแต่เกิดดีกว่า คิดว่าผิดตรงไหนขอขอขอตรงที่ผิดหรือว่าก็ยังไม่รู้แหละแต่คิดว่าผิด
น่าจะผิด แต่หนทางยังมืดมนแต่ผมร้องมืดมัวมั้ง
หนทางยังมืดมัวแต่หนทางยังมืดมนต์อ้าวไม่

คนในนี้ คิดว่าร้องได้ทุกคนนะครับ
ได้หมดเลย เอาละครับ

คิดว่าคุณร้องได้ หรือไม่ได้

คุณโทนี่ ร้อง ผิดครับ
ว่าแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สบายสบาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพลงนี้ยากเกินไปทางรายการเราจะเปลี่ยน เพลง ให้เปลี่ยนเพลงให้ครับ โอ้ย โอ้ย intro อิน นึกให้ ดี

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง